เรื่องราวอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต
จากการแซงในเขตห้ามแซง
อย่างสะพานเลยนะเขาห้ามแซง
เส้นทึบห้ามแซงโดยเด็ดขาดนะครับ
มาดูเหตุการณ์นี้ซึ่งภาพจากกล้องหน้ารถคนหนึ่ง
เขาสามารถจับภาพอุบัติเหตุนี้ได้นะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายครับ

นี่คือการชนประสานงากันอย่างแรงนะครับ
เป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถ
คันนี้ที่เขาขับตามหลังและเห็นอุบัติเหตุชัดเจนพอดี
ขณะที่รถใหญ่กำลังขึ้นสะพานเขาก็อยู่ในเลนส์ของเขา
แต่ปรากฏว่ามีรถกระบะคันสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
สวนทางมาและกำลังขับแซงรถคันอื่นจนเข้ามาในเลนของรถบรรทุก
จนเกิดการประสานงากันแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ ภาพเหตุการณ์นี้ มีการแชร์ออกไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ครั้ง
มีผู้เข้าชมจำนวนมากบอกว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ
เพราะว่ามีการแชร์ภาพรถกระบะคุณดูสิสภาพของรถกระบะคันสีขาว
ยับเลยค่ะคุณไม่เหลือสภาพเลยอะ ไม่เหลือเหมือน
ไม่เหลือความเป็นรถเลยนะฮะเห็นเป็นเศษซากเลยนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกหนึ่งรายก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ในโลกโซเชียลก็เตือนกันบอกว่าอย่าใจร้อนอย่ารีบแซงกันขณะขึ้นสะพาน
หรือว่าเขตห้ามแซงอาจจะเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้ได้นะครับ
เป็นภาพเตือนใจนะครับคุณผู้ชมครับ